ไม่ใช่แค่ออกกำลังกายยกน้ำหนักเบานะครับ
จ้ะเดี๋ยวนี้เน้นกล้ามซิกแพคต้องมาค่ะ

คือสัญลักษณ์ของความเซ็กซี่และสุขภาพดีแน่
นอนว่าวงการบันเทิงยุคนี้พศนี้

เพราะว่าเดี๋ยวนี้สาวโอ้โหต้องใช้คำว่าคลั่งเลย
บรรดากลุ่มผู้ประกาศไทยรัฐทีวีนี้
ก็ถือว่าคลั่งฟิตเน็ตกันหลายคนเหมือนกันนะครับ
ต้องบอกว่าแต่ละคนเนี่ยโอ้โหฟิตแอนดเฟิร์มรูปร่าง
จะมีกล้ามเนื้อเป็นมัดค่ะเรียกว่าซิกแพคนะฮะ
เต็มที่เลยแต่ละคนล้วนเป็นซุปตาระดับแถวหน้าเลย
อย่างนางเอกสาวเจ้าแม่แฟชั่นนิสต้าชมพู่อารยานี่ก็ตัวท็อปเรื่องฟิตเน็ตเหมือนกันนะฮะ
ขึ้นชื่อเลยเรื่องใส่ใจดูแลสุขภาพ
วกกับเธอเองบอกว่าละเลยไม่ได้จริง
เพราะว่าวัยแตะเลขสามมาแล้วเนี่ยโอ้โหปล่อยผ่านไม่ได้นั่นเองค่ะ

เดี๋ยวนี้พอมาออกก็ออกจริงจังจนแบบโอ้โหหุ่นเฟิร์มขนาดนี้นะคะ
ปูปรายาค่ะเธอคนนี้เนี่ยก็

คุณปูก็ลุ้นเป็นสะพ้ายเล็กนะคะลุ้นอยู่ลุ้นอยู่
ซึ่งคุณปูก็ออกกำลังกายมานานต้องบอกเลยว่าออกมานานหลายปี
ใช่อยากรู้มากเลยว่าเจียดเวลาตอนไหนเอาไปออกกำลังกาย

สมมุติมีงานสายหน่อยเขาตื่นตีห้าหกโมงมาออกกำลังกายนะ

ใช่ตื่นเช้าให้ได้แล้วก็มีวินัยในตัวเอง
ดิฉันนี่นอนให้พอกินให้เยอะ
คิดว่าแบบนี้แล้วจะหุ่นดี คิดผิดมาตลอดเลยนะ อะ เป็นอย่างนี้นี่เองถูกเนี่ย เนี่ยเป็นแรงบันดาลใจหลายๆคนเลย
กันที่สาวไซส์มินิกันบ้าง เมื่อวานนี้เพิ่งเป็นประเด็นดราม่าสาวลีเดียเนี่ยท้องแล้วไง แล้วก็ออกกำลังกายเยอะหลายคน
มองว่าอันตรายกับลูกบ้างล่ะแต่ว่าอย่างที่บอกไปค่ะว่าสาวลีเดียเนี่ยเขามีการออกกำลังกาย fit and firm มาก่อนตั้งแต่ก่อนตั้ง
คัญอยู่แล้วนะคะก็ต้องโอ้โหตอนนี้ร่างกายเธอแข็งแรงมาก

จะส่งผลดีไปถึงลูกในคันของเธอด้วยนั่นเองนะคะ

สาวคนนี้นี่ยังเป็นลิเดียอยู่นี่วิ่งอยู่
ก่อนหน้านี้ปีที่ผ่านมาเธอโดนมรสุมชีวิตมาก
เป็นนางงามน่าสงสารมากเลยจริง
มงก็ต้องคืนมงเพราะมีการวิพากษ์วิจารณ์ว่า
หุ่นไม่ดีตัวไม่สูงได้มาได้ยังไงสุดท้ายค่ะฝ้ายลบคำสบประมาททั้งหมดฟิตเนสจ้าฟิตเน
เลยตอนนี้หุ่นดีมากนะคะแล้วก็น้องฝ้ายเองก็มีงานละครเข้ามาหลายต่อหลายเรื่องเป็นทั้งนางเอกทั้งนางร้ายเอาซิคนที่เคยว่าเธอไว้ตอนนี้เป็นยังไง
บ้างล่ะนะคะนอกจากนั้นค่ะยังมีดาราสาวสุดเซ็กซี่อุ้มลักษณะด้วย
คนนี้ก็เอาจริงเอาจังกับการเล่นฟิตเนสซะเหลือเกินนะคะ

ก็มีรูปร่างพร้อมเพลียวเปรียวลมเลยทีเดียวนะครับ
แข็งแรงสุขภาพดีแล้วก็ไม่ทิ้งความเซ็กซี่ด้วย